ยังคงต่อที่เรื่องของผู้สูงอายุกันนะครับ
จังหวัดตราดเขาจัดโครงการเผยแพร่หลักสูตรโรงเรียนผู้สูงอายุ
จังหวัดตราดเพื่อเป็นการขยายผลนะครับ
แล้วก็รองรับการเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุในประเทศไทยครับ
นี่ก็เป็นน้องนักเรียนอีกแล้วครับ

ไม่ใช่ฮะแปลว่าสวยหล่อสมวัย
ไม่ได้สูงวัยด้วยนะสวยหล่อสมวัยนะฮะ
สุขภาพดีสมวัยนะครับ
หน้าตาสดใสสมวัยนะครับ

แพร่หลักสูตรโรงเรียนผู้สูงอายุจังหวัดตราด

มีการแบ่งกลุ่มการเรียนรู้ออกเป็น สิบ หมวดการเรียนรู้
ประกอบด้วยหมวดวิชาเรื่องกฎหมายและสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุนี่สำคัญนะนะครับ
หมวดวิชาสังคมเรื่องการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้เรียน
วิชาชีวิตและสุขภาพเรื่องการดูแลสุขภาพด้วยตัวเอง
หมวดวิชาชีวิตและสุขภาพก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องของการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ
หมวดวิชาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเรื่องการนำหลักศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวัน
แล้วก็หมวดวิชาสังคมนะครับเรื่องการวาดภาพศิลปะ
หมวดวิชาชีวิตและสุขภาพเรื่องกิจกรรมนันทนาการ
นอกจากนี้ยังมีหมวดวิชาเศรษฐกิจเรื่องการฝึกอาชีพผู้สูงอายุอีกด้วยนะครับ
จากนี้ก็ยังมีเรื่องของภาษาอาเซียน
เรื่องของการฝึกอ่านฝึกเขียนด้วย
เพื่อให้ผู้สูงอายุได้เข้าร่วมโครงการได้เรียนรู้
และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
รวมทั้งเปิดโอกาสให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
นำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองได้อย่างเหมาะสมด้วยนะครับ

ในการรับมือสถานการณ์สังคมผู้สูงอายุที่จะเกิดขึ้น
โดยเฉพาะระดับชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วย
และวันที่หนึ่งตุลาคมก็เป็นวันผู้สูงอายุด้วยนะครับ